คนที่อยู่ในบ้านถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้

ถามเลยว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ในบ้าน
และเจอคนข้างนอกปลาหินใส่
คุณจะตกอกตกใจคุณจะทำยังไง
อยู่บ้านนั้นมันเป็นไม่อยู่อยู่เป็นไม่เป็นสุขเลยอะค่ะ
ครับไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน
เจ้าของบ้านอยู่ในบ้านแล้วก็ถ่ายคนนอกบ้านที่เขาปาหินใส่ได้นะฮะ แมม เนี่ยความอุบายของเขา เล่เด็ดตา แมมนายมันเด้ไม่จ่าบ้านเออ เอา แมมเข้ามาเลย เนี่ยอุบายทำไมมัน แมมเล่มั่งแต่ความอุบายก็มัน
โอ้โหเป็นใครใครก็กลัวนะฮะ
อยู่ผู้ชายคนนี้มาปลาหินใส่กระจกบ้านนะฮะ

หมู่ห้าตำบลพรมโลกอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะผู้ชายคนนี้มีอาการคุ้มคลั่ง
พูดจาโวยวายแล้วก็ด่าทอคว่างปลาก้อนหิน
เข้าใส่บ้านหลังหนึ่งจนทำให้เกิดความเสียหาย
คนในบ้านก็ตะโกนด่าไปเหมือนกันว่าทำแบบนี้ทำไมนะครับ
คนในบ้านพากันตกอกตกใจ
แต่ก็ยังมีสติในการถ่ายคลิปวีดีโอไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคุณนะ

ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมในการติดยาเสพติด
หลังเสพยาจะเกิดอาการคุ้มคลั่งโวยวาย

แล้วก็ยังเคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามปราม
เพราะผู้ก่อเหตุมักจะพกมีดพระติดตัวตลอดเวลานะครับ
เมื่อสองเดือนก่อนตัวผู้ก่อเหตุก็เคยจุดไฟ
ขนำในสวนผลไม้มาแล้วครั้งหนึ่ง

ก่อนจะคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วก็ส่งบำบัดรักษา
แต่สุดท้ายนะครับก็ยังกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก

ทำให้ชาวบ้านระแวกนี้ต้องอยู่กันแบบหวาดภาวะ
อยากให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
มาช่วยหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินคดี

หรือนำตัวไปบำบัดรักษาให้หายขาดจากการติดยาก็ได้
เพราะหากปล่อยไว้นะ อนาคตข้างหน้านะคุณ
อาจจะมีคนถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ